ตำรวจบางประกงจังหวัดฉะเชิงเทราก็เร่งไล่ล่าวัยรุ่นชายนะครับ
ที่ก่อเหตุใช้มีดแทงเพื่อนสาวอายุ สิบห้า ปีอาการสาหัส
หลังจากเสพยาเสพติดแล้วขอมีเพศสัมพันธ์
แต่ว่าฝ่ายหญิงไม่ยอมจึงกระหน่ำแทงรวม ยี่สิบสอง แผลครับ
ความคืบหน้าเหตุแทงกันภายในบ้านพักหลังหนึ่ง
ที่หมู่สิบสามตะบนบางประกงอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เมื่อคืนที่ผ่านมามีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนนะครับ
เป็นเยาวชนหญิงอายุ สิบห้า ปีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง

ถูกเพื่อนชายที่เพิ่งคบหากันเพียงหนึ่งเดือนใช้มีดปาดคอ
และกระหน่ำแทงตามร่างกายรวม ยี่สิบสอง แผล
เบื้องต้นตำรวจภูทรบางประกงทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
ว่าเป็นเยาวชนชายอายุ สิบห้า ปี
หลังก่อเหตุได้ขโมยรถจักรยานยนต์ของฝ่ายหญิงขี่หลบหนีไป
ส่วนสาเหตุทราบว่าฝ่ายชายได้เสพยาเสพติด
และบังคับขอมีเพศสัมพันธ์แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอม
จึงถูกทำร้ายร่างกายด้วยมีดจนบาดเจ็บสาหัส
ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะครับ
ขณะที่ตำรวจชุดสืบสวนได้ติดตามรถจักรยายนต์ของฝ่ายหญิงจนพบแล้ว
ก่อนจะเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นเยาวชน
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ